ไปดูกันหน่อยเวลาที่แม่ไม่อยู่บ้านเป็นโอกาสที่ดีของเรา

ไปดูเด็กชายคนนี้เขาทำอะไรเมื่อแม่ไม่อยู่ฮะ
โป๊กแม่ไม่อยู่เนี่ยทำไมถึงเอารองเท้าส้นสูงแม่มาใส่
แน่ใจ แน่ใจ ลูกสาว

ให้ความน่ารักของน้องเต็มสิบไม่มี
ผมผมไม่ขอคอมเมนต์อะไรแล้วกัน

คือผมชอบความน่ารักของน้องเขาจริงนะ
คือไม่รู้แหละหยอกหรือเปล่าแต่ว่าคือเขาก็สร้างเสียงหัวเราะ

นี้คุณผู้ชมเปิดกว้างหมดแล้ว

ว่าคุณจะนิยามตัวเราเองเป็นแบบไหน
ขอเป็นคนดีตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบโอเคหมด
แต่ที่เราดูแล้วแบบรู้สึกขำคือความน่ารักของน้องเขา
คือเนี่ยเขาบอกแมนเต็มร้อยแต่ว่าเจอจิ้งจกกรี๊ดนะ
คือเหมือนเขากำลังทำให้เรามีความสุขไปด้วยนะ
ลักษณะเขาก็หยอกล้อเล่นกับแม่เขา
ถูกค่ะเออน่ารักแบบนี้ให้ใจไปเต็มเลยนะคะ
นิ้งนิ้งแปดเจ็ดสามเจ็ดค่ะ ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ